ที่สถาบันการศึกษาวิทยาเขตเชียงใหม่
สำหรับเรื่องนี้ครับทางสพลเชียงใหม่
ก็เป็นสถาบันที่มีนโยบายพัฒนาเด็กให้มีความสามารถในด้านกีฬาควบคู่

และกีฬาเรือพายก็คือผลงานที่สร้างชื่อให้กับสถาบันไม่น้อย
และตอนนี้สถาบันกำลังทำงานนะครับร่วมกับสมาคมกีฬาเรือพาย
เพื่อปั้นเด็กใหม่ที่มีความสามารถป้อนให้กับสมาคมกีฬาเรือพาย
จากนั้นสมาคมก็จะใส่ความรู้ด้านเทคนิคและประสบการณ์
เพื่อให้บรรดาดาวรุ่งก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของสมาคมต่อไปในอนาคต
ครับ ก็พยายามที่จะสานต่อความความ สามารถ
หรือในความมุ่งมั่นของนักกีฬาต่อ
อันนี้ก็พยายามให้นักกีฬาเขาเข้าไปสังกัดของจังหวัดเชียงใหม่ให้มากที่สุด
เพื่อจะสร้างนักกีฬาตรงนี้ก้าวเข้าสู่ระดับชาติต่อไป

ท่านก็ให้ความกรุณาสนับสนุนทุกเรื่อง
แล้วก็ในส่วนที่เราจะแลกเปลี่ยนเรื่องของความรู้
องค์ความรู้กันนะฮะก็ค่อนข้างที่จะทำได้อย่างใกล้ชิด
แล้วก็นักกีฬาของเชียงใหม่เองเนี่ยตอนนี้ติดทีมชาติอยู่ประมาณ
สิบหก คนนะครับ ในอนาคตนะครับจังหวัดเชียงใหม่เตรียมที่จะสร้างสวนฝึกกีฬาบนพื้นที่สูง
ซึ่งจะมีพื้นที่เกือบเก้าร้อยไร่นะครับ
โดยศูนย์แห่งนี้ก็เหมาะสำหรับที่เก็บตัว
แล้วก็ฝึกซ้อมให้กับนักกีฬาที่จะต้องใช้ปอดเยอะนะครับ
พลังงานปอดเช่นกรีธาจักรยานนะครับ
หรือแม้แต่ฟุตบอลคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้านี้ครับ